อาทิตย์หน้า แต้วเป็นแฟนกับใครอะ เอาอีกแล้ว

ดมาถอดแมสพูดมาอย่าต่อ ถอดมา

เขาบอกคบกันแล้วมีแฟนเต้ามีแฟนใหม่แล้ว

เป็นแฟน ใครอีก เอาละ หนู พูดไม่ได้ เคยเป็นแฟนของ เพื่อนฉัน

เพื่อนดาราฉันเคยเป็นแฟนกับเขาอยู่

ก็คือคนที่เป็นข่าวมาหลายคนที่ผ่าน

คุยคุยว่าไงกองอะไร

นี่รถเมย์พูดแทนคนดูนะอยากรู้เหมือนกัน

วันรัฐเชิญอีเกียค่ะ เนี่ย

แห่ให้อยากแล้วก็จากไป

พูดปุ๊บผู้หญิงคนนี้สนิทกับฉันมาก

เอางี้เพื่อนพี่มดดำชื่ออะไร

ตอนแรกอะก็ยังก้ำกึ่งตอนคุณแม่

คือ ไม่กี่คน คนนี้เลย
หอมเหรออุ้ย ต้นหอมเหรอ
ไม่ใช่สิคุณแม่ พี่หอมคือ ใครพูดมา

แล้วใคร ใครใครไหนเราหล่อนรู้ข่าวดารา ดูไหมคะ แล้ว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

อุ้ย เออ เหรอ เออ เดี๋ยวมึงก็โดนแต้วอัดแน่ๆพวกแก

ปิดก่อน น้องแต้วไม่ต้องถามพี่นะ
พี่ก็ไม่รู้พี่ฟังมาอีก นะคะอะขอตัดกล้องตัดมาที่น้องแองจี้นิดนึงค่ะ เออ นะคะ แต้วจากนี้ไปจะจะเกิด
ขึ้นนะคะขอให้ทั้งหมดทั้งมวลโทษคุณแม่มดคนเดียวนะคะ
พี่หนุ่มก็ไม่เกี่ยวนะครับออกตัวแทนพี่หนุ่มด้วยค่ะ
ที่เป็นคุณแม่มดคนเดียวเลยนะคะ
ตัวเปิดค่ะ อ่าตัวเปิดนะคะ พี่มดไปรู้มาจากใครดีกว่า

แสดงว่า ดาราคนนี้บอกพี่มด

อุ้ยจริงปะเนี่ย ใครไลน์มาด่าครับไฮโซหรือว่านางเอก ฮะ

นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนพี่แล้วโทรหาหนูปะเนี่ย บอกชื่อ

หนูได้ยินเต็มสองหูหนูไปต่อไม่ถูกเลย

เดี๋ยวต้องส่งหาพี่ส่งหาหนูปะเนี่ย

เพื่อนคุณมดดำนางเอกยาวเหรอ

แฟนเก่าไอ้วุ้นเส้นมึงไม่พูดไปเลย

แล้วก็เขาบอกว่าแฟนคนนี้แฟนเก่าของไอ้วุ้นน่ะ
ที่เด็กกว่าไอ้วุ้นจะเป็นแฟนกับแต้วจริงหรือเปล่า

เปิดเองปิดเองกินเองตรงกลางคือแบบ

ฉันก็ยังตื่นตาตื่นใจอยู่นี่

จุดมาก่อนเรียกเรียกคุณรถเมย์เป็นอีกคน

จบนั่นแหละนะ ปรากฏ ตอบไปแล้ว หมดแล้วไม่เหลือ

อุ้ย บ้านมันจะเสร็จอยู่แล้ว

แองจี้ไปกระโดดวิภาวดีลงน้ำคลองเล่นไป

นั่นหล่อนคนอย่างหล่อนมันหน้าปลอม

หล่อนเนี่ยมันควรจะเป็นทำละครเรื่องเนื้อใน

แองจี้ต้องไปเล่นแทนเนาะ
ปลอม ใสเหลือเกินแม่เอ้ย